ไหนไหนแถวอยู่ไหนจ๊ะ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับท่านครับตรงนี้ครับ

ตามเข้าคิวเข้าคิว เฮ้ยหกโมงกว่า
ขอบคุณค่ะ
ข้างหน้านะจ๊ะ ระวังรถค่ะ